สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ คุณหมอวรงค์คะ
ถ้าสมมุติเราเอาโจทย์จากตอนนี้เนี่ยนะคะก็คือร่างร่างภาคประชาชน
เราเรียกว่าร่างไอลอก็แล้วแต่เนี่ยก็คือไม่ไม่เข้าสภาเป็นวาระสอง
คือไม่ผ่านรับหลักการเนี่ยนะคะคำถามก็คือแต่กลุ่มไทยภักดี
หรือว่าคุณหมอเองก็ยังจะเดินหน้าในการยื่นเพื่อตรวจสอบร่างอื่น
ในการแก้ไขรัฐธรรมนูลต่อไปใช่ไหมคะ ถูกต้องครับขณะนี้เรายื่นแล้วนะฮะ
เรายื่นเมื่อวานที่สำนักงานอายการสูงสุดตามสิทธิของรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก
เรายื่นเรายื่นผ่านอายการสูงสุดเรียบร้อยแล้วครับ

แต่การแก้ไขแบบตั้งสอสลเพื่อยกร่าง
ซึ่งมันอันตรายต่อระบบประเทศในภาวะปัจจุบันนี้

คือถ้าหลังจากนี้ไปเนี่ยนะคะคือสมมุติไม่เอารอบนี้นะคะ
แต่ว่าถ้าจะมีการยื่นรอบอื่นในสภา
ในการแก้ไขรัฐมนูลโดยเฉพาะการแก้สองห้า
คือยังไงกลุ่มไทยพักดีก็จะไม่เห็นด้วยเลยถูกต้องไหมคะ

กี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เห็นด้วยเหตุผลเรามีนะฮะ
ไม่ใช่ว่าเราค้านแบบลอย
เรายืนยันว่ารัฐมนุนฉบับนี้เนี่ย
เท่าที่ได้อ่านและวิเคราะห์แล้วมันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนสูงมาก
และเราก็เชื่อว่าผู้ที่ต้องการที่จะร่างใหม่ทั้งฉบับ
ด้วยการตั้งสสรเนี่ย ต้องการร่างเพื่อประโยชน์ของนักการเมือง

ดังนั้นอะไรที่มันเป็นปัญหาของประชาชน
คุณสามารถเสนอเป็นรายมาตราแก้ไขได้ครับ
คุณหมอคะในส่วนของร่างไอลอร์หรือว่าร่างประชาชน

คืออันนี้ถือว่าถือว่าถือว่าสบายใจไปได้อย่างน้อย

คือเราเราคัดค้านทั้งสามร่างนะ
ค่าไอลอร่างสอสอรัฐบาลและร่างสอสอฝ่ายค้าน

เพราะเราไม่เห็นประโยชน์ใดจริง
ที่คุณจะมาร่างรัฐมนุนฉบับใหม่
ทีนี้ในส่วนของประเด็นถัดไปของทางกลุ่มไทยพักดีค่ะ
จะมีเรื่องเคลื่อนไหวแบบไหนต่อไปอีกคะ
คือเราชี้ให้เห็นผมอยากให้คุณจอมขวัญนิดหนึ่งนะครับ
ว่าทำไมเราถึงอยากจะคัดค้านทั้งสามร่าง
เพราะผมขอสรุปสั้นสักนาทีเสร็จ
คือเรายืนยันว่ารัฐมนุนฉบับนี้
นำไปสู่การปฏิรูปการเมืองที่จับต้องได้ละตอนนี้
คือให้เห็นภาพแรกคือเราเห็นหน้าสสหน้าใหม่ๆเต็มสภา

เพราะถ้าเราไปแก้ไขไปสู่แบบระบบเก่า

มันก็จะเจอนักการเมืองหน้าเก่าที่ประเภทที่มีเงินทุนเยอะ
รวมทั้งลูกหลานนักการเมืองรวมทั้งลูกหลานเศรษฐี
และจุดที่สำคัญที่สุดที่เรากังวลคือ
การที่เขาต้องการให้มีการแก้ไข
ผมเชื่อว่าจะให้สวมาจากการเลือกตั้งตามจังหวัดต่าง
เราก็จะได้สวที่มาจากฐานเสียงสอสอ
หรือสวที่มาจากฐานเสียงพรรคการเมือง
สุดท้ายสวก็ถูกครอบงำจากภาคการเมือง

สวเนี่ยจะถูกเลือกตั้งจากประชาชนจากกลุ่มอาชีพ
ซึ่งแบ่งเป็นเป็นสิบกลุ่มอาชีพ
มันน่าสนใจมากที่ระบบการปฏิรูปการเมือง

ในส่วนเรื่องการปราบโกงไม่ต้องพูดถึงสังคมรับรู้
เรื่องการประหยัดภาษีเนี่ยรัฐมนุนฉบับนี้เป็นฉบับเดียวที่สสไม่มี
เห็นเห็นแบบจับต้องได้นะฮะ แล้วก็จุดที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือ
คุณคุณจอมขวัญคงเคยได้ยินว่าจังหวัดไหนไม่เลือกไม่ได้รับงบประมาณ
รัฐมนุนฉบับนี้มันจัดการเรื่องพวกนี้เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญที่สุดก็คือ
นายทุนพรรคการเมืองเนี่ย คุณคุณจอมขวัญเห็นไหมครับว่า
อย่างโอเคพักเพื่อไทย ปาร์ตี้ลิสต์ยี่สิบคนสามสิบคน
นี่ตกหมดเลยเป็นนายทุนพรรคทั้งนั้นส่วนใหญ่นะ สังเกตไหมฮะ
รอบนี้นายทุนพรรคเลยไม่ happy เพราะนอกจากว่านายทุนพรรคสอบตกแล้ว
จุดที่สำคัญที่สุดคือนายทุนพักหลังจากที่ระบบมันทำงานนะ
ค่ะ นายทุนพรรคไม่สามารถกำหนดได้ว่าใครจะเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นี่คืออำนาจของประชาชนที่เพิ่มขึ้น เรายังไม่ต้องพูดถึงความหมิ่นเหม่เรื่อง ค่ะ
เรื่องการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ผ่านการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะอันนั้นไม่ต้องพูดถึง
และฝ่ายรัฐบาลต้องการจะแก้มันเป็นประโยชน์นักการเมืองทั้งสิ้น